เชฟเกมทศพลเล่าลือเกียรติจบการศึกษา

กลับมาอยู่ในช่วงของเชฟกระทะหล่อค่ะ

ทำไมหนวดเล็กๆ ไม่ใช่หลงอย่างนี้

นี่เขาบอกว่าเป็นเมนูง่ายๆที่เชฟสุดหล่อหน้าอ่อน

ไม่ให้เกินเจ็ดแน่นอนค่ะ แม่ น่ารัก มาก
กับเชฟเพราะว่าเชฟเนี่ยจะทำเมนูชื่อว่าอะไรคะ

นั่นไง ยำต้นอ่อนทานตะวันกรอบกรอบ
และวัตถุดิบในวันนี้ก็คือ
ต้นอ่อนทานตะวัน

เริ่มเลยลูก เริ่มค่ะ ต้องใช้แป้ง
จำนวนเท่าไหร่ อืม ใช้ช้อนก่อนครับ
กางเกงขามัน

ใส่น้ำมันรอก่อนไหมจะได้ร้อน ได้ครับ กี่ช้อน
แม่อะเทน้ำมันก่อน ใส่สามสามสี่ช้อนเลย ก็ได้ สามสี่ช้อน อ่า

พอไหม เกม พอ ข้นๆพอครับ ข้นๆพอ เราต้องแบ่งกันนะลูกกาว พอครับ
ประมาณนี้เหรอเชฟ แล้วเราต้องคนจนกว่ามันจะยังไงอะแป้งไม่เหลือเม็ด ครับประมาณนี้ ใช่ครับไม่เหลือเม็ด

เราปรุงแป้งเสร็จแล้วค่ะเชฟ

เดี๋ยวเอาวันนี้มาชุบแป้งครับ แล้วก็

น้ำมันนี่น่าจะได้แล้วได้มันมีเคล็ดลับอะไรบ้างไหมว่าวิธีทอด
ก็คือแค่ให้น้ำมันร้อนจัดครับ พอร้อน จัดปุ๊บ ก็ใส่ลงไปครับ ไม่ได้เลย นี่ไง ร้อนแล้ว
แล้วก็พอมันเหลืองกรอบได้ที่ก็รีบเอาขึ้นเลย

อ๋อเหลืองกรอบได้ที่ก็ตักขึ้นเลย

ก็ให้มันเหลืองแล้วเอาขึ้นเลยครับ

ยดีอภิษอย่างนั้นน่ะสวยมาก

ใช่
ของเราสวยเนอะเชฟนะไม่เป็นก้อนอย่างนั้นนะเชฟ

ได้มาได้มาพี่กาวเอาเหลืองวันนี้

มีประโยชน์อะไรบ้างนะแม่ผักนี้
มีวิตามินนะเยอะมากเลยนะผักนี้อุดมด้วยวิตามิน

เลือกเลยอยากจะกินอะไรก็

มันสามารถแผ่ได้ลูกของแม่เป็นแบบเปิดได้

โอ้โห แซ่บอะ

ถ้างั้นเดี๋ยวพักก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาทำน้ำยำกันค่ะ